เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีฉุนปิดประตูเสียงดัง
ปิตุฆาตลูกฆ่าพ่อในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้มันมีผู้ชายคนหนึ่ง
เขาฉุนคุณพ่อที่คุณพ่อเขาชอบปิดประตูโคมคามเสียงดังเอะอะโวยวาย
สุดท้ายทั้งพ่อแล้วก็ลูกมีปากเสียงกัน
ก่อนที่ลูกชายจะตัดสินใจใช้อาวุธมีดจ้วงแทงพ่อจนตายคาบ้าน
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
เหตุฆ่ากันที่บ้านพักในซอยวัดขวัญเมืองอำเภอเมืองนนทบุรีตำรวจสภบางศรีเมืองรุดไปตรวจสอบพบศพนายสุขสันต์เกิดปลางวัยห้าสิบหกปีถูกแทงเข้าหลังลำคอต้นแขนและหน้าท้องพรุนสิบห้าแผลคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนคือนายอนันต์เกิดปลางหรือแก้วลูกชายวัยสิบเก้า
รอมอบตัวเพราะมีดเปื้อนเลือดจึงนำตัวมาสอบสวน
นันอ้างคืนนั้นพ่อกลับมาจากทำงานด้วยท่าทางหงุดหงิด
เดินเข้าออกห้องครัวปิดประตูเสียงดังโครมคลาม
โวยวายไม่เลิกแถมยังเดินถือมีดเข้ามา

เขาแย่งมีดมาได้จึงจ้วงแทงพ่อไม่ยั้ง
ยืนยันเป็นการป้องกันตัวไม่ได้เมาไม่ได้เสพยา
ซึ่งงานนี้ไม่มีอะไรต้องขอโทษกัน

ลูกชายบอกหย่ากับสามีได้ สองถึงสาม ปีแล้ว
พ่อลูกคู่นี้ทะเลาะกันมีปัญหากันบ่อยครั้ง
พอรู้ว่าเกิดเหตุจึงรีบมาเยี่ยมลูก
ยืนยันไม่ไปร่วมงานศพสามีแน่นอน
ก่อนรับศพนายสุขสรรค์มาทำพิธีทางศาสนา

บอกวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดพ่ออายุครบห้าสิบเจ็ดปี
ไม่คิดเลยว่าจะต้องมาจัดงานศพแทน
จับตัวเขาเขาก็ยังอุ่นอยู่

คือเราเห็นแค่ว่าเขาหงึกสองทีแล้วเขาก็นิ่งไปเลย
คือเราเรียกว่าพ่อพ่อยังอยู่ไหมพ่อยังอยู่ไหม
พ่อตอบหนูเขาก็ไม่ตอบแล้ว
ตำรวจแจ้งข้อหาฐานฆ่าบุพการี
เป็นคดีที่สร้างความเศร้าใจให้กับญาติญาติและคนรู้จัก
สะเทือนใจกับคดีปิตุฆาตลูกฆ่าพ่ออีกครั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน